คุณผู้ชมสดร้อนนะคะต้องบอกว่าคองเกตูเลชั่นให้คู่รักมาลาทอนคู่นี้นะคะ
เค้กแล้วก็พี่หมีค่ะก็คือเพิ่งเข้าพิธีแต่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ค่ะใหญ่ที่สุดก็คือสวยมากจริงนะคะ
ก็ยกเป็นคู่รักมาราทอนสุดหวานไปเลยนะคะ

มือเข้าพิธีแต่งงานแบบหรูหราสวยงามมาก
นี่ไม่ได้ถ่ายละครนะคะนี่เรื่องจริงแล้วค่ะ
บันเทิงไทยรัฐนะคะได้ประมวลภาพแล้วก็คลิปโมเมนต์ต่าง

เขาก็ลงเรื่องราวดีของแพนเค้กแล้วก็ติดแฮสแท็กด้วยนะคะว่า
บอกเลยนะคะเจ้าสาวป้ายแดงนะคะสวยงดงามจริงค่ะ
อย่างกับเจ้าหญิงในเทพนิยายคุณผู้ชม ยิ่งช็อตที่เจ้าบ่าวพี่หมีคุกเข่าสวมแหวนบอกเลยนี่
ใส่เสื้อแบบสูตรสีเขียวแบบนี้เลยนะคะหอมแก้มน้องแพนนั้นโอ้โหโรแมนติกสุดค่ะ
หรือแม้แต่จังหวะจับมือกันตัดเค้กแต่งงานอันนี้คือพิธีช่วงเช้านะคะ
ดูทั้งคู่แฮปปี้มากนะคะแล้วเราก็แอบส่องแหวนเพชรค่ะ
คุณผู้ชมดูนะคะแหวนเพชรเนี่ยแวววับจับตามากนะคะ หลายคนอยากรู้ว่ากี่กะรัตนะคะ แตกมากนะแม่
ก็คือเดี๋ยวช่วงบ่ายน้องแพนกับพี่หมีให้สัมภาษณ์กับสื่อเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเฉลยกันนะคะ
แต่ที่แน่กระแทกตาเรามากค่ะ งานวิวาครั้งนี้นะคะก็มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงเนี่ยค่ะ
ไปร่วมเป็นสักขีพยานคับข้างจริงค่ะมีทั้งพี่วูดดี้นะคะแม่แอฟทักษรของเรา
ไปเมื่อช่วงเช้าแล้วก็มาจัดรายการต่อเลยนะคะ

คุณเจี๊ยบพิจิตตานะคะลีเดียแมททิวคุณแอมมี่มรกฏเอมมี่
กลิ่นประทุมซีซีวัดบูมสุภาพรเจี๊ยบชมพูนุษย์ปูไข่
หนุ่มกันกันตะถาวรและอีกมากมายนะคะ
โดยหนุ่มกันรับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานมงคลครั้งนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งช่วงบ่ายนะคะเดี๋ยวก็จะมีการเปิดใจกับนักข่าว

เป็นช็อตเซอร์ไพรส์ ใช่ก็คือว่า
คุณบอยพีชเมเกอร์เนี่ยค่ะมาร้องเพลงให้แล้วเป็นเพลงโปรดของแพนเค้กนะคะ

ปรากฏคุณผู้ชมดูนะคะพอตอนตบมือมา
แพนเค้กน้ำตาไหลร้องไห้
ศิลปินในดวงใจเขาใช่นะคะคือร้องไห้แบบหยดแหมะมานะคะ
แล้วก็เป็นภาพที่หลายคนรอคอยนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่เรียนจบดรเนาะอย่างที่เขาบอก

เพราะว่าช่วงบ่ายเดี๋ยวเปิดใจกับทีมนักข่าวของเราด้วย
ใช่แล้วค่ะยังไงก็ยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะ
ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยถือว่าเป็นคู่รักมาราทอน
และในที่สุดวันนี้ก็มาถึงสักทีนึง

แล้วพวกเราก็ลุ้นกับความรักของทั้งคู่